คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันบ้างนะฮะ

ชาวบ้านหลั่งน้ำตาเลยนะบอกไม่ไหวแล้ว
ฝูงลิงสแหมดป่วนหนักเลย
อารวาสมาพังบ้านจนเสียหาย
เนี่ยเต็มหลังคาบ้านไปหมดเลยนะครับ
มาขโมยอาหารมานู่นมานี่
และที่สำคัญคุณเหมือนไปรื้อโกรธอัฐิ
เทเท่ากระดูกบรรพบุรุษของชาวบ้านเนี่ย

คือชาวบ้านติดต่อไทยรัฐทีวีมาเลยนะ
บอกว่าช่วยหน่อยเถอะไม่ไหวแล้วจริง
คือชาวบ้านบอกเราก็สงสารนะสัตว

แต่ว่าคราวนี้มันเดือดร้อนจริงจนทนไม่ไหวแล้ว

แตกหมดเลยนะฮะนี่ครับคุณผู้ชมฮะคลิปที่คุณผู้ชมเห็นนะ
ชาวบ้านเขาถ่ายมาให้มาร้องเรียนไทยรัฐทีวี
ทั้งความวุ่นวายบนหลังคาบ้านต่าง

โกรธอัฐิที่แตกอะไรแบบนี้นะครับ
เขาบอกว่าฝูงลิงสแหมนับร้อย

ที่ตำบลอ่างทองอำเภอเมืองราชบุรี
ที่นี่นะชาวบ้านแทบจะอยู่กันไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ

ลงพื้นที่มาสำรวจความเสียหายรอบหมู่บ้าน

พบว่าบ้านแต่ละหลังได้รับความเสียหายมากน้อยต่างกัน

ทีมข่าวของเราก็พยายามบินโดรนแบบเมื่อกี้
เห็นหลังคาเนี่ยโอ้โหทะลุลงไปเลย
ส่วนร้านค้าถ้าที่เปิดขายเนี่ย

เจ้าลิงแสบก็จะมาหยิบของไปหมดเลย
บางร้านตอนนี้ไม่สามารถเปิดร้านขายได้แล้ว

ไม่สามารถสู้กับลิงได้แล้วเออ
และที่ชาวบ้านบอกว่าที่เสียใจสุด

เจดีที่เก็บอัฐิและโกรธบรรจุอัฐิบรรพบรุษ
ก็ถูกฝูงลิงทุบทำลายเทเท่ากระดูกเกลื่อนพื้นเต็มไปหมด
ไม่รู้ว่าเป็นเท่ากระดูกบรรพบรุษของใครแล้วนะฮะ

ชาวบ้านต้องนำอัฐิที่กระจัดกระจายแบบนี้

แล้วก็เอามาร่วมกันบำเพ็ญกุศลให้แก่บรรพบุรุษ
คือไม่รู้ว่าเป็นของใครแล้วคุณ
ล่าสุดมีเด็กเจ็ดขวบเดินออกไปทิ้งขยะ
ก็โดนลิงกัดจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
ตัวแทนชาวบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย

แต่ปัจจุบันมีลิงเป็นร้อยเลย
เคยรวมตัวไปแจ้งเทศบาลตำบลแล้วนะฮะ
แต่ได้รับคำตอบบอกว่าเดี๋ยวต้องรองงบประมาณต้องรองงบประมาณ
แล้วก็บอกให้ชาวบ้านต้องอยู่ร่วมกับลิงให้ได้
ชาวบ้านก็พยายามทำใจอยู่ร่วมให้ได้แล้ว

ถ้าลิงอยู่คนอาจจะอยู่ไม่ได้แล้วนะฮะ
คือมันเดือดร้อนจริงๆอะเราอยากให้มาเห็น

เด็กถูกลิงกัดมีใครมารักษาให้เรา

ถามว่าเราอยู่กันแบบชีวิตปกติไม่ได้แล้ว
เพราะว่าลิงมีอารมณ์ดุร้าย
เดินผ่านคือจะกระโดดกัดเราแล้วอะ

โอ้โหเนี่ยชาวบ้านบอกลิงมันดุนะช่วงนี้นะครับ
ขณะที่คุณพี่อเนกโสภา
ชาวบ้านในพื้นที่อีกคนนึงได้รับความเดือดร้อนจากลิงนะครับ
บอกว่าเขาต้องกู้เงินสองหมื่นบาท
เอามาเปลี่ยนหลังคาบ้านใหม่ทั้งหลังเลยคุณนะ
เพราะว่าลิงมันเข้ามาทำลายหลังคาบ้านเป็นประจำเลย

เชื่อไหมฮะว่าคุณพี่อเนกเปลี่ยนหลังคาบ้านกี่ครั้งแล้วคุณ

หลังคากระเบื้องมันเอาไม่อยู่สังกษีเอาไม่อยู่แล้ว

เพราะว่าเมทันชีสมันจะแข็งแรงกว่าไม่แตกหัก

ว่าเจ้าลิงมันจะบรื้อได้อีกหรือเปล่านะครับ
เพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนนะเคยทำใจไม่เปลี่ยน

คาทะลุเนี่ยลิงมันเข้ามาเลย

ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราโทรศัพท์ไปสอบถามความคืบหน้ากับ
นายกเทศมนตรีตำบลห้วยชินศรี

ซึ่งนายยกเทศบอกว่าที่ผ่านมามีการประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไว้แล้ว
เนื่องจากทางเทศบาลไม่มีเครื่องมือจะไปจับลิงได้
โดยทางประสุทธิ์รับเรื่องเอาไว้
ซึ่งคาดว่าจะมาดำเนินการจับลิงในเดือนเมษายนปีนี้

มีนาเมษาต้องอยู่ร่วมกันอีกตั้งหกสิบวัน
ดิฉันจะถามว่าจะต้องเปลี่ยนหลังคาอีกกี่รอบในช่วงหกสิบวันเนี่ย

จับแล้วเอาไปไว้ที่ลพบุรีเรื่องอะไรนี้แหละ อ๋อค่ะค่ะค่ะค่ะ เพราะมันเยอะมันเยอะเกิน เออเห็นไหมนายกเทศยังยอมรับเลยว่ามันเยอะเกินนะฮะ
เรื่องของการที่จะไม่ให้มันขยายพันธุ
เพราะแต่ก่อนชาวบ้านบอกมี สองสาม ตัว
แต่ตอนนี้มีเป็นร้อยเลยอันนี้ต้องไปจัดการดูแลนะครับ

เดี๋ยวจะพาเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ครับ

และหาทางในการป้องกันในระยะสั้นก่อน
ส่วนระยะยาวเดี๋ยวประสุทธิ์เขามาดูแลให้นะฮะ
ต้องรีบนะรีบทำให้ชาวบ้านหน่อยครับ